วันนี้มีอีกหนึ่งคดีคุณ ผู้ชมที่ก็เป็นคดีใหญ่นะคะอยู่ในความ สนใจเหมือนกัน ครับอืม
เป็นกรณีไฮโซสาวที่ชื่อว่าเชอรี่นะคะอายุสามสิบเก้าปี
ถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ค่ะภายในโรงแรมแห่งหนึ่งแถวลาดพร้าว
เจ้าหน้าที่ไปพบศพเมื่อสามสิบกรกฎาคม
เนี่ยค่ะแล้วก็สภาพคือเหมือนกับใส่ชุดนอนสีเขียวนอนฟุบหน้าอยู่
แล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยมีเหมือนรอยทุบข้างศพมีไม้เบสบอลเปื้อนเลือดวางอยู่
ญาติบอกหายไปสองสามวันนะ คือญาติบอกว่าตกใจมากนะครับพอได้ยินข่าวว่าเสียชีวิต ใช่ค่ะ
ตกใจมากเป็นนักธุรกิจสาวที่กำลังคืองานกำลังรุ่ง
ใช่ค่ะแล้วก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาริมทรัพย
ก่อนหน้านี้เคยทำร้านอาหารอยู่ในสหรัฐอเมริกา
ธุรกิจของเธอเนี่ยเงินหมุนเวียนเป็นหลักร้อยล้านบาทนะ
แล้วครอบครัวบอกว่าตกใจมากอยู่ดีมารู้ว่าเสียชีวิตอยู่แบบนี้ค่ะครับ
คุณผู้ชมส่งข้อความมาคุยกันได้ในทุกคดีเลยนะคะ

เรื่องของคุณเชอรี่เนี่ยเดี๋ยวเราให้ไปดูหน้าค่าตากันหน่อย
ชื่อว่านางสาวทิติมาตั้งวิบูรพาณิชย์นะคะ
อายุสามสิบเก้าแล้วเนี่ยค่ะก็เสียชีวิต
เจ้าหน้าที่ไปพบศพก็คือ สามสิบ กรกฎาคมนะคะ
เธอก็เป็นไฮโซสาวหน้าตาดีนะคะ
แล้วก็ประสบความสำเร็จตั้งแต่อายุน้อยนะคะ
เธอเคยไปที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ไปเปิดร้านอาหารไทย
จนโอ้โหโด่งดังสื่อสหรัฐอเมริกามาสัมภาษณ์อะ
ทำยังไงถึงประสบความสำเร็จอะไรแบบนี้
คือครบสูตรนะฮะสวยรวยเก่งและโสด
คือครอบครัวบอกว่าโสดนะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่สุดแล้วจะมาต้องเสียชีวิต
เพราะผู้ชายที่อยู่ใกล้ชิดที่เคยเป็นเจ้านายลูกน้องนั่นแหละ
ก็ต้องขออ้างถึงนิดนึงว่า
ผู้เสียชีวิตไฮโซเชอรี่เป็นญาติกับนักแสดงหนุ่มคนนึงนะคะ
ที่ชื่อว่าในแบงค์นะคะแบงค์อาทิตย์ตั้งวิบูลพาณิชย์
ก็คือนามสกุลเดียวกันเลยนะคะเนี่ยค่ะ
พบศพคุณเชอรี่เนี่ยอยู่ในโรงแรมซอยประดิษฐ์มนูธรรมสิบเก้าลาดพร้าวนะคะ
แล้วก็คนร้ายเนี่ยหนีไป ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
เห็นภาพคนร้ายคือเป็นผู้ต้องสงสัยตอนนี้นะคะ
คือคุณเชอรี่เนี่ยเขาเข้าห้องที่โรงแรมนี้
ครั้งสุดท้ายเนี่ยสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนาทีคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคม
เขาไปกับผู้ชายคนนึงค่ะ
เป็นลูกน้องคนสนิทค่ะทำงานอยู่บริษัทเดียวกัน
เข้าห้องไปด้วยกันนะคะ เป็นเจ้านายลูกน้อง

ลูกน้องคนสนิทคนนี้ชื่อว่านายอัศยาชัยพาหรือโก้
อายุสามสิบสามปีเข้าห้องโรงแรมไปด้วยกันค่ะ
ทุ่มสี่สิบเอ็ดของคืนวันที่ยี่สิบหกกรกฎาคมนะคะ
ก็คืนวันพฤหัส

พอเข้าห้องไปปุ๊บเนี่ยจากนั้นอีกวันหนึ่งเลยค่ะ
วันถัดมา ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม
นายอัศยารุ่นน้องคนสนิท
ที่เป็นลูกน้องที่ทำงานที่เดียวกันเนี่ย

เดินออกมาจากห้องคนเดียวช่วงตีหนึ่งห้าสิบห้านาที
แล้วก็ลงไปที่ลานจอดรถ
หลังจากนั้นขับรถของคุณเชอรี่ค่ะ

แล้วก็ขับหนีหายไปเลย
แสดงว่าน่าจะเข้าไปในห้องสักประมาณสามสี่ชั่วโมง
เพราะว่าที่เข้าไปคือสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ด

แล้วก็ขับรถไปเลยค่ะ

ทำให้ออกหมายจับนะคะ
ออกหมายจับนายอัศยาข้อหาก็คือ

ตอนนี้ยังหลบหนีอยู่นะคะ
คาดว่าคนร้ายเนี่ยมุ่งหน้าไปที่จันทบุรี
เพราะว่ามันมีหลักฐานเกี่ยวกับเรื่องของรถเบ้นคันนี้
ล่ะค่ะเหมือนกับถอดทะเบียนไว้

พันธุ์ตำรวจเอกสุพลค้ำชูผู้กำกับการ
ตำรวจนครบานโชคชัยบอกว่าเขาก็ไปคุยกับญาติ
ญาติของผู้เสียชีวิตนะคะญาติของคุณเชอรี่เนี่ย
ญาติบอกว่าปกติคุณเชอรี่เขาก็จะคุยกัน

เขาจะคุยกันสั่งงงสั่งงานกันอะไรเป็นปกติ

ใช่พอยี่สิบเจ็ดกรกฎาคมเนี่ย
ที่บอกว่าเห็นนายอัศยาออกมาจากห้องตอนตีสองเนี่ยนะ

ไม่คุยไม่พูดไม่พิมพ์อะไรในไลน์เลย

ญาติก็โทรเข้าโทรศัพท์มือถือของคุณเชอรี่ นายอัศยารับ อืม

แล้วก็อ้างว่าเนี่ยเชอรี่ทำบุญรับสายไม่ได้ทำบุญอยู่
ก็วางสายไปญาติก็โทรกลับไปอีก

ก็เลยเริ่มสงสัยค่ะคุณผู้ชมก็ตัดสินใจแจ้งความ
แจ้งความคนหาย สุดท้ายมารู้อีกทีกลายเป็นศพไปแล้วอะ ครับ โอ้
เนี่ยแล้วก็โอ้โหถูกตีด้วยของแข็งที่ขมับขวากระโหลกยุบเลยเนี่ย แล้วก็มีไม้เบสบอลเปื้อนเลือดวางอยู่ข้างศพเนี่ยค่ะ จากการสืบสวนนะคะคุณเชอรี่กับนายอัศยาผู้ต้องหา ครับ
นะคะเขาสนิทกันมากอะค่ะ
คือนายอัศยาเป็นลูกน้องที่ทำงานแต่ดูเหมือนว่า
เขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งเชิงชู้สาวกัน

คือทางครอบครัวบอกว่าไม่รู้มาก่อนนะคะ
ว่าเขาคบกันเพิ่งมารู้ระยะหลังสองสามเดือนที่ผ่านมานี่เอง
ตัวคุณพ่อของคุณเชอรี่ก็บอกว่าเคยเตือนแล้ว
ดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเพราะว่าตัวนายอัศยาก็เคยมีครอบครัวมาก่อน
เคยมีแฟนเก่านายอัศยาโทรมาอะไรแบบนี้

คือทางตำรวจเขาบอกว่าจากการสืบสวนเนี่ย
ดูเหมือนว่านายอัศยากับคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิต
เขาไปเปิดห้องพักอยู่ด้วยกันเป็นเดือนแล้วนะคะ

เขาอยู่ด้วยกันเป็นเดือนแล้วก็มีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง

แล้วนายอัศยาที่เป็นผู้ต้องหาเนี่ย
เขาดูแลบัญชีทรัพย์สินของบริษัทของคุณเชอรี่ด้วยนะ
คือเป็นลูกน้องที่ดูแลเรื่องเงินเงินทองของบริษัท

ซึ่งทรัพย์สินของคุณเชอรี่ผู้ตาย
เจ้าหน้าที่ก็เลยประสานไปทางญาติของผู้เสียชีวิต
มันตรวจสอบได้ว่ารถไปอยู่ที่ไหนอะไรยังไง
จนเจอเจอว่ารถคันนี้ไปจอดอยู่ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรบ้านผักกาด
ตำบลคลองใหญ่อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรี อืม
แต่พฤติกรรมของคนร้ายเนี่ยเขาก็ถอดทะเบียน
เอาทะเบียนรถออกซ่อนเอาไว้ในรถเนี่ยค่ะ
แต่รถจอดอยู่แบบนี้พอเจ้าหน้าที่ไปเจอเขาก็ตรวจดู
ลายนิ้วมือลายนิ้วมือแฝงรอบตัวถังรถนะคะ
แล้วก็เอารถคันนี้ไปเก็บไว้ที่สนโชคชัย ครับ
เขาขับรถไปจอดทิ้งไว้ตั้งแต่บ่าย ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะคะ ออกจากโรงแรมไปตีสองใช่ไหม ไปจอดทิ้งไว้ตรงเนี้ยที่จันทบุรีเนี่ยช่วงบ่าย เนี่ยค่ะในวันเดียวกัน ใช่ อืม
แต่เขาไม่ได้ไปคนเดียวพอไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ยตำรวจบอกว่าเหมือนกับมีผู้ชายนั่งมาด้วยกับนายอัศดาอัศยาค่ะ
นั่งเบาะหน้ามาด้วยกัน แล้วก็ข้ามไปฝั่งประเทศกัมพูชา อืม
แต่ย้อนกลับมาเข้าเมืองไทยอีกครั้ง ยี่สิบเก้า กรกฎาคมช่วงค่ำๆ อืม
ทีนี้เนี่ยก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าตอนนี้ตัวผู้ต้องหาเขาออกไปนอกประเทศแล้วหรือยังเขาหนีไปหรือยัง
ก็ได้มีการประสานทางด่านตรวจคนเข้าเมืองนะคะ
ตอนนี้ก็เจอรถแล้วตอนนี้ทางเราก็ประสานทั้งพื้นที่ทั้งตมประสานไปหมดแล้วครับ
ก็กำลังตามหาติดตามตัวอยู่ครับ
เนี่ยค่ะเบื้องต้นตอนนี้ตำรวจเขาก็ ตั้งปมก่อเหตุ
เรื่องของการฆาตกรรมเอาไว้สองประเด็นนะคะ ครับ
ก็คือเรื่องชู้สาวสองเรื่องการพนัน
ตอนนี้ยังไม่ตัดประเด็นอะไรทิ้งนะคะจนกว่าจะได้ตัวผู้ต้องหามาสอบสวน
ตำรวจบอกว่าคาดว่าจะได้ตัวมาเร็วนี้นะคะ
แต่ว่านอกเหนือจากรถเบนท์ของผู้เสียชีวิตรถเบนท์ของคุณเชอรี่เนี่ยค่ะ
มีรายงานข่าวบอกว่าเขาได้มีการตรวจสอบความเคลื่อนไหวทางบัญชีธนาคารของคุณเชอรี่ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
คือคุณเชอรี่เนี่ยถอนเงินออกจากธนาคารมาประมาณสองแสนบาท
แต่วันที่พบศพคุณเชอรี่เนี่ยไม่มีเงิน
ถอนเงินสดมาอ้าวเงินมันหายไปไหน ครับ
เนี่ยค่ะตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะว่าเงินสองแสนบาทเนี่ยมันหายไปไหน
แล้วก็ต้องตรวจสอบด้วยว่ารถเบนท์ที่ผู้ตาย ที่คนร้ายเอาไปจอดทิ้งที่ลานจอดรถ ตลาดในอำเภอโป่งน้ำร้อนจันทบุรีเนี่ย
เป็นการจอดทิ้งไว้เฉยหรือเป็นการจำนำไว้กับผู้ใดหรือไม่
จุดที่คนร้ายนำรถไปจอดนั้นเป็นลานจอดรถเอกชนใกล้กับชายแดนกัมพูชานะฮะ
คือไม่รู้ว่าจะมีใครถูกหลอกหรือเปล่าใช่ไหม
ท่านผู้ชมครับถ้าดูข้อมูลจากทางครอบครัวของคุณเชอรี่นะครับที่ได้ให้ข้อมูลเอาไว้นะครับ
บอกว่าคุณเชอรี่เนี่ยคือเป็นผู้หญิงแต่ก็เป็นเสาหลักของครอบครัว
ใช่ค่ะเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลบริษัทแล้วก็เป็นผู้หญิงเก่งทำงานด้วยตัวเองตั้งแต่อายุน้อย
ใช่แล้วฮะคือคุณพ่อก็มีธุรกิจแต่อยู่ที่ราชบุรีคุณเชอรี่ก็มาทำธุรกิจนะครับอยู่ที่กรุงเทพก็มีพี่มีน้อง
แต่ว่าคุณเชอรี่นี่แหละคือเสาหลักของครอบครัวนะครับ
น้องชายของคุณเชอรี่นะครับชื่อว่านายพิพัฒน์ตั้งวิบูลพาณิชย์ อายุสามสิบเจ็ดปีนะฮะเชอรี่นี่อายุสามสิบเก้านะครับ
บอกว่า คุณเชอรี่อายุสามสิบเก้าปีนักธุรกิจเนี่ยที่เสียชีวิต คือกับน้องชาย สนิทกันมากนะครับ
แล้วก็ ตอนที่เกิดเหตุเนี่ยพยายามที่จะโทรหาตลอดนะฮะ ทางครอบครัวโทรศัพท์ติดต่อหาตลอด
แต่ว่ามีแต่นายอัศยาผู้ต้องหาเท่านั้นที่เป็นคนรับโทรศัพท์ ตอนแรกก็ไม่มีอะไรที่พิรุษนะครับ
แต่ว่าทั้งคู่เนี่ยทางครอบครัวเพิ่งมาทราบว่าคบหากันอยู่
พี่สาวที่ติดต่อกับนายอัศยาได้เนี่ยคือ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
กรกฎาคมก็ยังติดต่อพี่สาวไม่ได้จนเห็นว่าผิดสังเกต

มีลายกลุ่มของของพนักงาน

ถ่ายรูปของวันนี้แต่ละวันแต่ละชั่วโมงเนี่ย

พี่เชอรี่เนี่ยแกคอยมาส่งสติ๊กเกอร์ให้

แกจะวางแผนวางแผนต่อให้ว่าทำอะไรต่อ

แต่เช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดไม่มีการเคลื่อนไหว

ช่วงเก้าโมงหน้างานเนี่ย
ลูกน้องเนี่ยคือจะมีเครื่องจักร

จะเบิกเงินค่าน้ำมัน หนึ่งพัน บาท
ก็คือพอไลน์มาปุ๊บไม่อ่าน

ก็เลยถามว่าคุณชิลลี่ไปไหน
แกบอกว่าคุณเชอรี่ไปทำธุระ
มีธุระอะไรไหมบอกเออจะเอาเงินค่าน้ำมัน

คือวันนั้นของวันนั้นมีการนัดเทปูน

แล้วแกก็ยังเงียบนิ่ง
ข้อความหาแกแกก็ไม่อ่านเลขาก็เลยโทรเข้าไป
พอโทรเข้าไปปุ๊บผู้ชายเนี่ยรับอีก
พอผู้ชายรับปุ๊บผู้ชายพูดว่าพี่เชอรี่ออกไปหน้าไซส์งาน
ไปกับใครไม่รู้ไม่ได้โทรศัพท์ไปบ่ายคงกลับ

งานก็รอปูนปูนไม่มาก็เลยโทรถามไลน์ถามพี่เชอรี่ว่า

ก็ไม่ตอบไม่ตอบก็เลยโทรหาโทรหาก็ผู้ชายรับอีก
ผู้ชายบอกว่าเออคุณเชอรี่ทำบุญอยู่ที่วัด

อันนี้คือก็ยังไม่ได้น่าสงสัย
เพราะทราบว่า ผู้ตายกับผู้ชายเนี่ยคือ
คบกันส่วนหนึ่งก็คือทุกคนเริ่มทุกคนรู้แล้วว่าเป็นแฟนอะไรอย่างนี้
ลึกซึ้งเป็นแฟนกันโดยที่ไม่ให้คนอื่นรู้เพราะใน
ในบริษัทมันละเอียดก็คือมีพนักงานเยอะก็คือประมาณนั้นนะครับ
ติดต่อพี่เยลลี่ไม่ได้ก็คือลูกน้องคนนี้ผู้ชายเนี่ยก็โทรหาอีก
พอปิดเครื่องปุ๊บก็เลยโทรหาเขาเบอร์ผู้ชาย
เพราะเขามีเบอร์เพราะว่าแกมีเบอร์กันอยู่

พออยู่ไม่อยู่คนละที่กับพี่เชอรี่ตอนนี้แกจะไปญี่ปุ่น
คุณพิพัฒน์เนี่ยบอกว่าสนิทกับพี่สาวก็คือคุณเชอรี่มากนะ

แต่ว่าที่ผ่านมาแม้ว่าจะพูดคุยติดต่อกันอยู่เสมอ

แต่พี่สาวไม่ค่อยบอกเรื่องส่วนตัวเท่าไหร่นักนะ
รวมไปถึงเรื่องของนายอัศยาด้วย
ก็ไม่เคยทราบมาก่อนว่าคบหากัน
ก่อนหน้านี้เห็นนายอัศยาทำงานอยู่ในบริษัทของพี่สาว
เพิ่งมาทราบเมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมา
ส่วนเรื่องเข้าพักที่โรงแรมที่เกิดเหตุทางครอบครัวก็ไม่รู้
คาดว่าพี่สาวเนี่ย คงต้องการปกปิดความสัมพันธ์ระหว่างนายอัศยา
ส่วนชนวนเนี่ยจะเป็นเรื่องเงินหรือว่าเรื่องอื่นเนี่ย
ทางครอบครัวก็ยังไม่แน่ใจ

เขารู้ว่าฝ่ายชายเนี่ยก็คือนายอัศยาเนี่ย
มีเมียกับลูกแล้วเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ว่า ถูก พี่สาวเขาแย่งถูกผู้ตายแย่งแฟนประมาณอย่างนี้

คุณพิพัฒน์ก็เลยติดต่อไปเพื่อขอเบาะแสว่า
พอจะรู้ไหมว่าฝ่ายชายน่าจะพาพี่สาวเข้าไปที่ไหน
จนรู้ว่าพามาที่โรงแรมแห่งหนึ่ง
ซอยประดิษฐ์มนุธรรมก็เลยรีบไปตาม
หลังจากที่พี่สาวหายไปนะครับ

ก็สบายใจจุดหนึ่งอาจจะแค่ทะเลาะกันแล้วก็เช้ามาปุ๊บของวันที่สามสิบนะผมเริ่มใจไม่ดีอย่างแรงแล้วคือคือเราแบบเฮ้ยมันก็เงียบเกินไปอะ
ผมก็เลยโทรหาภรรยาเขาอีกว่า

เดิมเขาชื่อชื่อนายเก่งครับ ชื่อนายเก่งอักษยาเนี่ยชื่อนายเก่ง
แล้วพอมาคบกับพี่สาวผมเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นชื่อโก้
ก็ผมก็ถามว่ามีไหมมีนายเก่งไนโก้เนี่ยมีพอจะรู้ที่อยู่ที่อื่นไหม
แกบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยแกเคยทะเลาะแกเคยตามเฟซบุ๊กไปเจอ
พอผมไปถึงที่นู่นปุ๊บผมก็ถามว่ามีคนชื่อทิติมาเช่าอยู่ที่นี่เปล่า
พนักงานบอกไม่มีผมก็โวยวายบอกว่าเนี่ยยังไงพี่สาวผมก็อยู่ตรงนี้
ผมก็รอตำรวจร้อนใจและรอตำรวจมาสามสิบนาที
ตำรวจมาตำรวจผมตำรวจไม่ให้ผมขึ้นไป
ตำรวจบอกจะขึ้นไปกับพนักงานผมบอกผมขอขึ้นแกก็ไม่ให้ขึ้น
บอกเกขอขึ้นไปพนักงานก่อนประมาณว่าถ้าไม่เกิดเรื่อง
กลัวผมจะรู้ว่าอะไรอย่างนี้ยังมีความลับอีกครั้งที่เดือดร้อนขนาดนี้
คือพอตำรวจขึ้นไปปุ๊บลงมาตำรวจเงียบอึ้ง
แล้วพนักงานก็เดินหลบไปข้างหลังเคาน์เตอร์ผมก็รู้ทันทีเลยว่าพี่สาวผมต้องเกิดอะไรขึ้นแน่
ผมก็เลยเดินตามถามตำรวจถามพี่ตำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น
บอกได้กลิ่นพอได้กลิ่นผมก็เข่าอ่อนผมก็ร้องไห้เลย
ผมก็รู้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่าพี่สาวผมอยู่ในนี่แน่
ก็พอรอมูลนิธิรออะไรมาก็ขึ้นไปเปิดก็เจอครับ เจอแกนั่งเสีย

กับการที่ไปตามหาพี่แล้วก็ไปเจอภาพแบบนั้น

เขาเคยมีเรื่องทะเลาะถึงขั้นทำร้ายร่างกายกับไนโก้ด้วยนะ
เพราะว่าเชอรี่พี่สาวเนี่ย
มาบอกว่าถูกนายอัศยาบีบคอ

และวันนั้นก็เป็นวันเดียวกับที่เขารู้
ว่านายอัศยากับพี่สาวคบกันเพราะว่านายอัศยาบอกกับเขาว่า
เนี่ยเขาคบกับคุณเชอรี่มาได้สักพักแล้วนะ
เจอพี่สาวผมกับนายโก้นายเก่งเนี่ย
ยืนอยู่ด้วยกันที่ที่ลานจอดรถนะครับ

ในโก้ในเก่งเนี่ยแกก็พูดว่าโอเคหนี้สินเนี่ยเดี๋ยวทยอยใช้ให้

ทีอย่างนี้คุณนะผมกับพี่สาวคุณคบกันได้ระยะหนึ่งแล้ว

ผมก็โมโห ผมว่าเฮ้ยมันยังไงอะไรอย่างนี้
แล้วพี่สาวก็เลยเล่าเนี่ยเนี่ยมันบีบคอเจ๋ด้วย
เปิดคอให้ดูมีรอยเขียวผมกระโดด

แต่เขาก็ไม่ได้ไม่กล้าแจ้งความ
คือฐานะก็ไม่ใช่คือคนคนนี้ไม่มีอะไรเลย

ใช่มีมูลค่าสินทรัพย์เยอะแล้วผมก็ไม่พอใจว่าเออ
ทำไมทำตัวอย่างนี้ไปคบกับคนอย่างนี้อะไรอย่างนี้ผมก็ห้ามห้าม
เรื่องราวที่เกิดขึ้นที่หลายวันถึงจะตามถึงขนาดนี้
เพราะว่ามันเกิดเรื่องอย่างนี้ขึ้นผมก็ขี้เกียจยุ่งไง
ผมกลัวอาจจะทะเลาะกันแล้วพี่สาวไม่กล้าเล่าให้ผมฟัง

ประมาณนี้ผมคิดในใจว่าเออคงไม่มีอะไร

คือแต่สุดท้ายนี่คือทำกับพี่สาวรุนแรงมากครับ
แค่ตัวผมผมยังสู้เขาไม่ได้แล้วพี่สาวผมตัวเล็กนิดเดียวอะ
แค่แกทุบตีก็พอแล้วอะแกทำไมแกต้องใช้ไม้เบสบอลตี
ขนาดนั้นมันเกินไปผมรับไม่ได้ไง
คือบุคคลคนนี้เป็นบุคคลอันตรายมากที่แบบเป็นคนเงียบมาก
เป็นคนดูดีลักษณะดูดีบุคลิกดีแต่งตัวแบรนด์เนม
พูดจาภูมิฐานดีมากลักษณะคือดีมาก
เข้าไปในห้องค้นก็คือผู้ชายคนนี้

นาฬิกาโลเล็กเอยรองเท้าแบบแบรนด์เนม

แว่นตรงแว่นตาเข็มของแพงนั้นเลย

อยู่กับพี่สาวคือสบายแล้วคือ

คือแกเอาชีวิตแบบรุนแรง

ที่ศีรษะด้านหลังถูกตีด้วยไม้
เบสบอลสองครั้งจนกระโหลกแตก

แล้วก็มีบาดแผลถูกตีเสยด้านหน้า
บริเวณโหนกคิ้วด้านขวาสี่ครั้งจนกระโหลกแตก
คือตีฟาดไปหลายครั้งทั้งหน้าหลังเนี่ยค่ะ
ก็คือน้องชายของผู้เสียชีวิตบอกว่า
ดูจากผลการชนะสูตรพลิกศพแล้วเนี่ย

ตั้งใจจะทำให้คุณเชอรี่เสียชีวิตอะ เนี่ย ครับ
ส่วนเรื่องที่ ผู้ต้องหาที่ติดการพนันหรือเปล่าเนี่ยนะ
ตัวน้องชายของคุณเชอรี่บอกว่าก็ไม่รู้นะคะ
แต่ก็คิดว่าที่ยืมเงินคุณเชอรี่ไปหลายแสนบาทเนี่ย
เหมือนกับว่ายืมเงินไปจะเอาไปลงทุนอะไรแบบนี้
แล้วก็ของของคุณเชอรี่ที่หายไปคือนอกเหนือจากรถเบนท์ที่เราบอกไปใช่ไหมคะ

แล้วก็มีที่คุณเชอรี่กดเงินสดมาสองแสนบาทเงินสดก็หายไป
น้องชายคุณเชอรี่บอกเพิ่มเติมว่าก็มีกระเป๋าของคุณเชอรี่ก็หายไปนะคะ

แล้วก็มีบัตรเครดิตอยู่ด้วยเต็มไปหมดเลยนะคะ
คือทางครอบครัวเขาเลยรับไม่ได้ไง
เพราะว่าเขาทำธุรกิจเนี่ยโอ้โหมูลค่าเป็นร้อยล้าน
ใช่ค่ะเขามีธุรกิจทั้งเรื่องของอสังหาริมทรัพย์
เรื่องของขนส่งเป็นเจ้าของกิจการปั๊มน้ำมันอีกสามแห่ง
เนี่ยค่ะบริษัทใหญ่ค่ะเงินหมุนเวียนเป็นร้อยล้านจริง
แต่ต้องมาเสียชีวิตเพราะผู้ชายที่ติดหนี้พนัน
หรือว่าต้องการเงินหลักแสนแล้วเอาเงินสองแสนไป
หรือว่าจะก่อนหน้านี้ที่ยืมไปกี่แสนก็แล้วแต่เนี่ยนะ
สำหรับศพของคุณเชอรี่นะครับ
ตอนนี้ทางญาตินำไปตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่สาราหนึ่งวัดบางบัวนะฮะ
คุณพ่อให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
คุณพ่อของนางสาวทิติมาหรือว่าเชอรี่นะครับ
คุณพ่อชื่อว่านายอำนวยวิชัยโชธอายุหกสิบหกปีแล้ว
บอกว่ารู้สึกช็อกมากพอได้ข่าวว่าลูกสาวเสียชีวิต
เพราะเวลาทำธุรกิจลูกสาวก็ไม่เคยมีความขัดแย้งกับใคร
ไม่มีสัญญาณว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น
พ่อบอกว่าลูกสาวมีบริษัทธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง
เมื่อเร็วนี้ได้จัดทำโครงการอาคารเอื้ออาทรกว่าร้อยห้อง

ระหว่างก่อสร้างลูกสาวก็เป็นที่รักของคนในชุมชน
เพราะว่าเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านปกติก็ชอบช่วยเหลือคนอื่นอยู่แล้ว
ส่วนพ่อเนี่ยทำธุรกิจรับเหมาอยู่ที่บ้านโป่งราชบุรี
ลูกสาวมาทำที่กรุงเทพยอมรับว่าลูกสาวเป็นคนเก่ง
สามารถแยกตัวออกมาทำธุรกิจแล้วก็เติบโตอย่างรวดเร็ว
แต่ก็เตือนลูกอยู่เสมอว่าให้คอยระมัดระวังตัวนะ
เพราะอาจจะไปขัดแย้งหรือว่าถูกทำร้ายได้
แต่ลูกสาวไม่ค่อยฟัง ลูกสาวเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองมาก
คุณอำนวยบอกว่าเมื่อสองปีก่อนลูกสาวเคยหายตัวไปสักสองสามวันมาแล้วนะ
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยก็ถามว่าไปไหนมาก็ไม่ได้เล่ารายละเอียดให้ฟัง
เพราะว่าลูกเป็นคนชอบเก็บทุกอย่างไว้กับตัวเองเสมอ
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเป็นแบบเดียวกันเลย
คือลูกสาวหายไปสองสามวันติดต่อไม่ได้

ตามจากสัญญาณโทรศัพท์มือถือจนไปเจอที่โรงแรมที่เกิดเหตุ
ก็ยังพบว่าชายคนนี้มีครอบครัวแล้ว
โดยหลังจากที่ภรรยาจับได้นายอัศยาก็ตัดสินใจเลิกกับภรรยา
แล้วมาอยู่กับลูกสาวของตน

ความรู้สึกของคุณพ่อคือบอกว่าอยากให้ตำรวจเอาตัวคนร้ายมาลงโทษให้ได้
เหนือไปจากการดำเนินการตามกระบวนการยุติธรรมแล้ว
ใจจริงอยากให้โดนเหมือนที่ลูกสาวโดนด้วยให้สะสมกับสิ่งที่ทำกับลูกสาว
ค่ะ นี่ คุณพ่อบอกว่าอย่างนี้เลย
คดีนี้เนี่ยเป็นข่าวที่คนให้ความสนใจเพราะว่าผู้เสียชีวิต
คุณเชอรี่เนี่ยมีประวัติที่น่าสนใจนะคะ เป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จนะคะ

เธอสวยเธอเรียนดีเธอทำงานเก่งเธอมีฐานะ
แล้วก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กอะค่ะแล้วก็ ทำงานแบบโอ้โหประสบความสำเร็จ อืม
แล้วก็เป็นคนใกล้ชิดด้วยเนี่ยค่ะที่ก่อเหตุเนี่ย

ก็มีการออกหมายจับนายอัศยาข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และลักทรัพย์ในเวลากลางคืนตอนนี้ยังไม่เจอตัวนะคะ
แต่เรามาทำความรู้จักกับผู้เสียชีวิตกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ไฮโซเชอรี่คนนี้ประวัติไม่ธรรมดาค่ะ
นางสาวทิติมาตั้งวิบูลพาณิชย์นะคะเธออายุสามสิบเก้านะคะ
ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์แล้วก็มีธุรกิจขนส่งขนาดใหญ่ค่ะ
ด้านบริหารธุรกิจระหว่างประเทศนะคะ
ระหว่างที่เรียนปริญญาตรีเนี่ยเธอก็ทำงานหาประสบการณ์ไปด้วย
เป็นพิธีกรด้วยงานอีเวนต์ต่างๆ
เรียนจบปุ๊บก็ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา
ไปรู้จักกับเจ้าของร้านอาหารไทยที่เมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอน

ประสบความสำเร็จอายุแค่ยี่สิบสามอะค่ะ
ทำร้านอาหารไทยมาได้สามปีเธอก็ขายกิจการกลับมาเมืองไทย
มาช่วยธุรกิจเกี่ยวกับยางรถยนต์ของครอบครัวนะคะ
แต่เธอก็ไปเริ่มต้นด้วยการไปเป็นพนักงานก่อนนะ
ไปเป็นพนักงานบริษัทรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งก่อนไปเรียนรู้งาน
แล้วก็กลับมาช่วยงานของครอบครัว
ก็มาทำธุรกิจครอบครัวแบบเต็มตัวค่ะ

เป็นอสังหาริมทรัพย์เป็นขนส่งเงินหมุนเวียนของบริษัท

แล้วตอนนี้เธอดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ
บริษัทมหาเกียรติพร็อพเพอร์ตี้จำกัด
ซึ่งเป็นบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ชั้นนำ
ก็เป็นที่รู้จักกันดีในแวดวงธุรกิจอสังหาริมทรัพย์
อ่าก็เดี๋ยวมีความคืบหน้ารอตามให้นะครับ